แล้วอย่าทะเลาะกันนะ แล้วอย่าเพี้ยงขวดน้ำนะอย่าเพี้ยง

ก็ดูเด็กเข้ามาเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าพอเห็นเขามันๆกันแล้วก็กูก็

เลย เดี๋ยวกูก็เคลี้ยงมั่งดีกว่าเว้ย
อยากเห็นงานช้างสุรินทร์

เล่นแล้วมีความสุข คนเยอะมาก สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดที่
มันปนสองชาติน่ะเขมรทั้งเขมร
ทั้งไทยอะปนกันเลยเขมรไทยลาวเลยปนกันคนมันถึงเยอะขนาดนี้อะ

วะ เอานะ พอแล้วนะแค่นี้พอแล้วพอ
โอ้ยมีเต็มเลยอะ วิ่งมาทำไม พวกมึงวิ่งมาทำไม โอ้ยเดี๋ยวมันโยนก้อนหินมาใส่เราไหมอะพี่พี่

เอานะ พอแล้วนะแค่นี้พอแล้วพอหอมปากหอมคอนะ
เดี๋ยวจะให้พี่ออสมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับ
พี่น้องที่รักความสันติ นะครับคนสุรินทร์
พี่ออสก็เป็นคนสุรินทร์เหมือนกันนะครับ